ส่วนใครที่อยากจะไปเที่ยวทะลงทะเลไปชนบุรี

แล้วถ้าไปเนี่ยอย่าไปดูทะเลอย่างเดียวนะผมว่า
ลองไปหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปกราบไหว้ขอพร
ขอโชคขอลาบกันดีกว่าครับ ที่นี่เลยวัดช่องสมสารอำเภอสัตหีบนะฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าช่วงนี้ที่วัดแน่นมากประชาชนมากันเยอะฮะ
สาธุชนมากันมากก็พากันมากราบไหว้ขอพร
กับวิหารหลวงพ่อดำเขาเจดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชุมชนช่องสมสาร
ซึ่งประดิษฐานอยู่บนยอดเขาเจดี
ชาวบ้านนะที่เลื่อมสายศรัทธารู้ดีครับว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะชาวประมงทั้งหลายที่ต้องการออกทะเลไป
คือก่อนที่จะลงเรือออกทะเลไปนะฮะจะต้องมานามัศกาลขอพรทุกราย
เพื่อให้หลวงพ่อนั้นคุ้มครองให้ปลอดภัยกลับมาโดยสวัสดิภาพ
และที่สำคัญโชคดีมีชัยได้ทรัพย์กลับมาเยอะก็คือได้อาหารทะเลกลับมาเยอะไง

ครับผมแล้วแต่ทั้งนี้นอกเหนือจากจุดบริเวณที่เขาไปสักการะหลวงพ่อดำแล้ว
ยังมีอีกจุดหนึ่งนี่เป็นอีกจุดที่ฮิตฮอตไม่แพ้กัน
เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกอีกด้วยเอาไม่เชื่อเดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าใครไปก็ลองไปกราบไหว้กันดูแล้วกันนะครับ
สำหรับจุดนี้แล้วก็บางคนนะเขาก็มีความเชื่อในเรื่องของการไปลอดโบสถ์ราหู
ก็ไปตรงนั้นได้เหมือนกันนะฮะลอดโบสถ์ราหูเสี่ยงเซียมซีขอโชคขอลาบก็มีสารพัด
เอ้าถามว่าไปแล้วปลอดภัยไหมเพราะว่าคนเยอะนะเห็นแล้วบางทีรู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจเลย
นี่เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะฮะทางวัดเขาจัดจุดคัดกรองอย่างดี
ใครมาที่นี่ต้องใส่แมสนะครับก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ผ่านอุโมงไปเนี่ย
อุโมงตรงนี้เขาฆ่าเชื้อไวรัสแล้วก็ล้างมือตามจุดต่างเขาก็มีจัดเอาไว้ให้
แล้วก็เตรียมเจลแอลกอฮอล์เอาไว้ให้อีกด้วยเอาเป็นว่า ผ่อนปนแล้วใช่ไหม
ถ้ามีโอกาสถ้าอยากจะลองไปเที่ยวผมว่าก็ไปกันเถอะแต่ยังไงซะ
ศึกษาเส้นทางแล้วก็การเดินทางให้ดีเพราะบางทีบางจุดคนมันเยอะจริง
ไม่แน่ใจว่าเหมือนกับที่ ตรงไหนนะที่ที่ชนบุรีที่คนคนเยอะ
บางแสนต้องปิดกันเลยนะ ก็ต้องระวังนะไม่ใช่ว่าผ่อนปรน
แล้วเราจะสบายใจละเลยกันไปบางอย่างก็ต้องเข้มงวดเหมือนเดิมอยู่นะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองอันนี้สำคัญมากเลยนะ